เบรกนี้คุณผู้ชมขามาเมาส์มอยกับนักร้องลูกทุ่งหนุ่มฉายาคอเต่าเร้าใจกันหน่อยดีกว่า
ชุมแพรคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
คอเต่าตลอดเลย
เป็นเอกลักษณ์ประจำตัวเป็นคาแรคเตอร์อันโดดเด่นนะ
เสื้อคอเต่าใส่แล้วปุ๊บดูภูมิฐานมากแมนแฮนซัม
ทำให้แซคเนี่ยมั่นใจขึ้นแต่สังเกตดูช่วงหลังแหมงานไหนงานนั้น
อ้าวคอเต่าไม่เล้าใจซะแล้ว เปลี่ยน แล้วเขาไม่ใส่เสื้อคอเต่าแล้วคุณผู้ชมหายไป ไหน
ด้วยความสงสัยว่าเออแซคเปลี่ยนแนวเหรอเป็นคาแรคเตอร์หรือเปล่า
บันเทิงไทยรัฐเลยขอถามซะหน่อยค่ะปรากฏว่าได้คำตอบที่น่าชื่นใจจริงเลย
แซคบอกว่าที่ผมไม่ได้ใส่คอเต่าเพราะอะไรมันมีแฟนคลับคุณผู้ชม
คอเต่าพี่แซคกันเลยนะด้วยความที่ใจดีทยอยส่งไป
แฟนคลับคนนั้นขอตัวนึงคนนี้ขอตัวหนึ่งตัวสองตัวสามตัว
มันก็เริ่มจะหมดตู้คุณผู้ชมค่ะเอ็นดูตะแซคเขาไปฟังเสียงหน่อยจ้า
คือคอเต่าตอนนี้คือแจกแฟนคลับไปแล้วฮะ
ใช่ครับบางคนก็คือเห็นเราใส่แบบมันเท่อะไรอย่างนี้
เขาก็ คืออินบล็อกมาบอกว่าพี่แซคผมขอซื้อต่อได้ไหมครับ